ก็กลัวว่าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
พอเราไปขับตามมันจะมีแรงเหมือนกับเรา

สภาพของนักปั่นรายนี้จะเป็นอย่างไร
ด้วยความเป็นห่วงคนถ่ายเขาก็เขาก็ถ่ายคลิปนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้คือนักปั่นจักรยานคนนี้
เขาปั่นตามท้ายรถเมย์สายหนึ่งศูนย์
ในลักษณะการจี้แล้วเร็วมากคุณผู้ชม

เหมือนกับว่าจริงแล้วคนขับเขาคงไม่รู้หรอก

จักรยานรถเล็กอะรถเล็กไม่เห็นหรอก

ไม่มีการสวมอุปกรณ์เซฟตี้อะไรเลยถ้า

ก็ดูสิคะหมวกล่ะสนับเข่าล่ะสนับสอกล่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะคำถามคือถ้ารถเมย์เขาเบรกล่ะ

แล้วขับเร็วขนาดนี้อันตรายแน่นอนนะครับ

กระทั่งคนขับรถคันนี้ที่ถ่ายคลิปอยู่เขาขับผ่านไปพอดี

แล้วก็บรรยายถึงพฤติกรรมของนักปั่นคนนี้

แชร์ในเพจรวมนักปั่นมือใหม่
อยากผอมสุขภาพดีและระบุว่า
แบบนี้แอดมินว่าไม่โอเคเลย

เพิ่มเติมหน่อยก็ตักเตือนกัน
หอมปากหอมคอแบบพี่น้องกันดีกว่าครับนะฮะ

เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายว่าไม่สมควรเลยนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันควรจะมีวิธีการที่มันดีกว่านี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปยังนักปั่นคนนี้
พบว่าเขา เป็นเยาวชน นะคุณผู้ชมอาจจะฝันตาม นะครับด้วย
เนี่ยอายุเพียงสิบเจ็ดปีเอง

เขาเนี่ยมาปั่นจักรยานได้เพียงสักหนึ่งปี
เพิ่งจะเริ่มจริงจังเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
เพราะว่าต้องการจะลงแข่งขันก็เลยเริ่มปั่นแบบจริงจัง
วันเกิดเหตุจำไม่ได้ว่าวันไหน
แต่คาดว่าน่าจะเป็นวันที่เขาปั่นจักรยานออกมาจากซอยบ้าน
ในซอยจรรย์สนิทวงศ์สิบสองเพื่อจะไปทำธุระต่อนะครับ
่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่แล้วก็ลอดอุโมงสี่แยกท่าพระ
เพราะว่าการปั่นลักษณะแบบนี้มันทำให้ไม่เกิดแรงต้านจากกระแสลม
ปั่นได้เร็วแล้วเขาเองก็ไม่เหนื่อยสามารถทำความเร็วได้ตามต้องการ
แล้วตามคลิปเขาบอกว่าเขาปั่นน่าจะสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
และทุกครั้งที่ปั่นตามท้ายรถเมย์ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าเขาจะกะระยะเอาไว้ว่าจะเบรกทันหรือเปล่าเมื่อรถเมย์จะเข้าป้าย
แต่พอคำว่ายังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้แปลว่าต่อไปมันจะไม่เกิด
ถูกต้องถึงแม้รถเมย์อาจจะไม่เข้าป้าย
แต่ถ้าข้างหน้ารถเมย์มีรถตัดหน้าล่ะ
เขาต้องเบรกแล้วแน่นอนคนปั่นตามจะต้องชนแน่นอนอะไปฟังเสียงน้องเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เกิดมาจาก ความคึกคะนองในตัวด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับว่าการปั่นตามหลังรถเมล์นั้นทำให้ความเร็วของจักรยานนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ
ก็เลยอาจจะปั่นตามนะครับโดยเหมือนอารมณ์เหมือนการโกงนะครับ
โกงความเร็วโดยที่ผมไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ
และที่ตามจี้รถเมล์อย่างนั้นคือไม่กลัวว่าเขาเบรกหรือเปล่า
อันนี้คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ก็ คิดไว้อยู่เหมือนกันนะครับ
ว่าเขาอาจจะเบรกอะไรอย่างนี้นะครับแต่คือในจังหวะนั้นที่ขับเนี่ย
คือด้วยความที่ว่ามีรถข้างหลังตามมาด้วยแล้วก็
คือผมถ้าผมชะลอความเร็วตอนนั้นคือผมก็อาจจะไปชนกับข้างหลังได้
เลยต้องขับอย่างเต็มสุดกำลังนะครับคือไม่ได้ตั้งใจจะปั่น
แต่ถ้าไม่ถ้าหยุดปั่นปุ๊บผมก็จะโดนข้างหลังชนนะครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมมีคำถามว่าเอ๊ะน้องจะรู้สึกผิดบ้างหรือเปล่านะฮะคือพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะเข้าเยอะเข้ามีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเข้าน้องก็บอกว่าผมรู้สึกผิดนะแล้วก็ขอโทษแล้วกัน
ขอโทษนักปั่นคนอื่นที่ทำให้ภาพของนักปั่นมันเสีย
รวมทั้งขอโทษผู้ใช้รถที่ทำให้เดือดร้อน
แล้วน้อมรับคำตักเตือนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
สุดท้ายบอกว่าจะนำไปปรับปรุงตัวจะไม่ปั่นแบบนี้อีก
และขอให้นักปั่นคนอื่นอย่าทำพฤติกรรมเรียนแบบแบบเขาเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้

ไม่ได้อยากจะประจานหรือว่าจะไปกล่าวโทษอะไร
แต่ว่าทุกอย่างมันคือตัวคุณ
ถ้าคุณปั่นแบบนี้แล้วเขาเบรกแน่นอนชีวิตคุณอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
นี่ก็ถามเหมือนกันนะว่าไปเรียนแบบมาจากไหน

คือเป็นอาศัยจังหวะอุโมงลมของรถ

แต่พอเขารู้แบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าไม่อยาก
เขาก็จะไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้อีก นะครับ